คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องเป็นการเตือนภัยกันด้วยนะคะ
คือมีคนร้ายเข้ามาใช้อุบายหลอกเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
บอกว่าเนี่ยแม่ให้มาหาพาพาไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะคือน้องหลงเชื่อแล้วไปกับผู้ชายคนนี้
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้จะอนาจารย์เด็กวัยสิบเอ็ดปีคุณผู้ชม
ดูสิภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลยนะ

เออกล้องวงจรปิดตรงเอ่อตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
แล้วพาน้องวัยสิบเอ็ดปีเห็นไหมน้องซ้อนท้ายอยู่อะค่ะ
ตรงจุดที่เกิดเหตุคือตรงพงหญ้า
คนร้ายเนี่ยจะอนาจารย์จะข่มขืนกระทำชำราวน้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนบ่ายค่ะ

ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ต้องตามล่าหาตัวผู้ชายคนนี้
ข้อมูลก็คือเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี
ผอมสูงใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
เมื่อวานเขาตามกันนะคุณผู้ชมหลายชั่วโมงแต่ก็ไม่เจอตัว
ทีนี้มีข้อมูลจากเพื่อนบ้าน

เพื่อนบ้านเนี่ยชื่อว่านางสาวไข่เพชรแก้วพรมมาวง
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยนะ
ตัวนางสาวไข่เพชรกับสามีชวนน้องวัยสิบเอ็ดคนนี้
บ้านอยู่ติดกันไงก็ชวนน้องไปหาปลาตรงเบาะน้ำ
ห่างจากตรงพงหญ้าที่เกิดเหตุประมาณโลหนึ่ง
แล้วต่อมาประมาณสิบเอ็ดโมงก็มีคนร้ายคนนี้
มันขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะพอมาถึงปั๊บ
ก็บอกว่าเนี่ยแม่ให้มารับน้องวัยสิบเอ็ดเนี่ยไปหาผู้ใหญ่บ้าน
ตอนแรกเนี่ยนะเพื่อนบ้านอย่างคุณไข่เพชรเนี่ย
ก็ห้ามเอาไว้ไม่ไปอย่าไปนะหนู
แต่ทีนี้คนร้ายเหมือนกับรู้จักญาติของน้องนะ
คืออ้างชื่อญาติมาจนน้องวัยสิบเอ็ดปีเชื่อ
เขาพูดชื่อคนนู้นคนนี้มาน้องเลยตัดสินใจ
นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ทีนี้เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนไปเนี่ยนะ
เพื่อนบ้านก็ยังไม่เชื่อใจยังขอดูหน้าคนร้ายอยู่เลย
ตอนแรกคนร้ายมาใส่หน้ากากอนามัย
เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าถอดหน้ากากอนามัยให้ดูหน่อย
คนร้ายมันก็ถอดนะซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่า
หน้าผู้ชายคนนี้ไม่คุ้นไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าตำรวจจับได้หรือไปเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ที่ไหนเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าจำได้แน่นอนค่ะ
ให้มาแล้วเขาก็พูดญาติพี่น้องเขาหมดเลยก็เลยบอกว่างั้นขอดูหน้าหน่อยเขาก็เปิดหน้าให้ดู เออ นั่นแหละ อืม คนคนที่ไปรับนี่เขาเขารูปพรรณสัณฐานยังไงไปรถอะไรอะ อืมอืม รถเวฟสีน้ำเงิน แล้วก็มันไม่มีตะกร้ารถคันนั้นอะ แต่เราก็มองดูรถอยู่แต่ไม่เห็นทะเบียนแล้วมันอยู่ไกลไง แล้วก็ สูงขาวค่ะ อืม โหเนี่ยค่ะเป็นข้อมูลของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านจำหน้าได้ถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยนะคะ
ส่วนลุงของน้องวัยสิบเอ็ดปีลุงบอกว่า
เห็นหลานวิ่งมาหาที่บ้าน
บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากตรงพงหญ้าเนี่ยค่ะประมาณสามร้อยเมตร
ทีนี้ลุงก็เลยรีบพาหลานไปแจ้งความที่สพนครหลวงนะคะ
แล้วก็ส่งตัวหลานไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าจะต้องให้หมอตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ทีนี้มันมีข้อมูลหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้เพิ่งรู้เลยจากยายของหลาน
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะ
คนร้ายคนนี้ไปที่บ้านแล้วก็ไปคุยกับคุณยาย
คุณยายอายุเยอะแล้วค่ะแปดสิบปีก็สิ่งที่ไปคุยกับยายนะ
ก็ทำทีเหมือนกับสอบถามชื่อของคนในครอบครัวนี่แหละตรงนี้เนี่ยแหละ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจากรายงานข่าวยังแปลกใจอยู่ว่า
เอ๊ะทำไมคนร้ายถึงพูดชื่อคนในครอบครัวญาติของน้องวัยสิบเอ็ดปีถูก
แล้วน้องถึงหลงเชื่อไปด้วยอ๋อปรากฏว่าคนร้ายไปถามจากคุณยายก่อน
ก็เอาชื่อที่คุณยายบอกเนี่ยแหละนะคะไปแอบอ้าง
ล่าสุดแม่ของน้องก็เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แม่บอกด้วยนะคะตอนนี้แม่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไม่รู้จัก
คุ้นหน้าผู้ชายคนนี้แล้วก็ถามคนในครอบครัวด้วยว่ามีใครรู้จักไหม
ก็ไม่มีใครรู้จักซึ่งเหตุการณ์นี้แม่บอกว่าหดหู่มาก
ที่ลูกสาวต้องมาเจออะไรแบบนี้
แล้วเราก็ถามถึงอาการของลูกสาวค่ะแม่อาการลูกสาวแม่เป็นยังไงบ้าง
บอกว่าตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังคุยอะไรมากไม่ได้
เพราะว่าเด็กสิบเอ็ดอะค่ะยังตกใจอยู่เลยน้องอะเล่าให้ฟังบอกว่าถูกคนร้ายทำร้ายร่างกาย
โดนบีบคอโดนชกท้อง ตอนนี้แม่รู้สึกว่าครอบครัวแม่เนี่ยไม่ปลอดภัย
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้เร็วๆแล้วล่าสุดเนี่ยมีรายงานเข้ามาด้วยนะคะ
บอกว่าตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับต่อไปนะคะ